นี่บุกมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราขนาดนี้

ว่าทำไมช่วงนี้ชอบทำบุญจังเลยค่ะ
ด้วยความที่เราแบบอย่างที่บอกพอเราพอเราเริ่มเริ่มสวดมนต์ทำบุญอะไรอย่างนี้ครับ
เขาอาจจะแบบแล้วเราด้วยบวกกับมีอะไรนิดหน่อยด้วย

เขาก็จะมาปลุกแบบอยากได้บุญอะไรอย่างนี้

เอาแรงสุดก็เหมือนดึงขาเลยก็มี

หรือมันเป็นจิตจิตลึกของเราว่าเราอยากทำ
เพราะว่าอย่างถ้าเกิดโดนปลุกแรงอะไรอย่างนี้
ก่อนคืนนั้นจะแบบอยากไปทำบุญอยากใส่บาท

แล้วก็บวกกับศัยศาสตร์ที่เรามีความเชื่อด้วย

อย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราไม่ได้สวดมนต์นานอะไรอย่างนี้
ก็จะมีเหมือนแบบเขาเรียกอะไรในใน

สวดได้แล้วไม่สวดก็จะโดนแกล้งบางทีงาน
บางทีงานตกลงแล้วไม่สวดหนัก

เอาล่ะเราจะได้ฟังข่าวดีของหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะคะ

แล้วก็ต้องบอกว่าพี่อาร์ตเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีดวงมาก
เรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เนี่ย

แต่ว่าแหมไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าไปแล้วจะมีอะไรมาใบ้ให้เราหรือเปล่าเหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันว่าพี่อาร์ตคะมีอะไรมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐไหมคะ

ช่วงนี้โดนทุกงวดเลยฮะ

เวลาการพูดพูดตัวเลขแล้วมันจะเคลื่อน

เชื่อไหมว่าแต่ก่อนซื้อหนึ่งหนึ่ง

แต่รอบนี้สมมุติว่าแทงหนึ่งหนึ่งออกเจ็ดแปดเลยอะ
คือมันแบบ ก็เลยว่าเออขอพักสักสองสามงวดนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเก่งใหม่

พูดนักใช่ไหมคนถูกนักใช่ไหมอะไรอย่างนี้

เซ็งค่ะอดหมดเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเขามีเคล็ดไงคือต้องพักก่อน
คือถ้าถูกติดกันเนี่ยต้องพักไว้แป๊บหนึ่งก่อน

ถ้าเกิดว่าพูดปุ๊บเคลื่อนไกลเลย